คุณผู้ชมต้องบอกว่าพอมีงานรื่นเริงบันเทิงทีไร
ความบันไลตามมาทุกทีเลยค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเริ่มต้นจากงานบุญบ้างไฟที่ยะโสธร

แล้วก็ตามไปทะเลาะวิวาดกันต่อที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลอีกเหมือนกัน
แต่ประเด็นที่มันร้อนจากเรื่องนี้ก็คือว่า
คู่อริเนี่ยไปทำร้ายญาติซึ่งเป็นชายพิการที่ไปที่โรงพยาบาลนั้นนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
ที่วัยรุ่นไปชกต่อยกันหน้าตึกอุบัติเหตุฉุกเฉิน
โรงพยาบาลเริงนกทาจังหวัดยะโสธรในคืนวันอาทิตย์
โดยก่อนหน้านั้นค่ะในคืนเดียวกันเนี่ยนะ
มีเหตุวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาสในงานบุญบ้างไฟบ้านโคกสูง
ตำบลสามัคคีมีผู้บาดเจ็บสองราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเริงนกทา
ทีนี้ระหว่างผู้บาดเจ็บทั้งสองคนรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
กลุ่มญาติแล้วก็เพื่อนของผู้บาดเจ็บเขาก็ต้องมาเยี่ยมใช่ไหมล่ะ
มีนายคณินครูพักสกุลวัยยี่สิบหกปี
เพื่อนรุ่นพี่ของนายปัญญาพลผู้บาดเจ็บเนี่ย
ไปมีปากเสียงกับนายแสนชัยจันดีวัยห้าสิบเก้าปี
ชาวบ้านโคกสูงแล้วชายคนนี้เนี่ยเขาพิการคือขาเนี่ยเดินได้ไม่ปกติ
สุดท้ายทะเลาะกันนายคณินวัยยี่สิบหกปี
ก็ชกเข้าไปที่ใบหน้าของนายแสนชัยหนึ่งครั้งจนบาดเจ็บ
แล้วก็เกิดเป็นเหตุชุนละมุนแบบนี้แหละค่ะ
เวลาต่อมานายคณินมามอบตัวค่ะแล้วก็สารภาพบอกว่า
ตัวเขาเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ช่วงทะเลาะวิวาสในงานบุญบ้างไฟบ้านโคกสูงหรอก
เขตต้นเรื่องตัวเขาไม่ได้อยู่
แต่เขาเป็นคนที่มาเยี่ยมนายปัญญาพลที่ไปมีเรื่องแล้วก็บาดเจ็บมา
แล้วมาเจอนายแสนชัยญาติของนายปัญญาพล
พูดจาไม่ดีเลยต่อยไปสักหนึ่งครั้ง
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหานายคณินนะคะว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ

แล้วก็ความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยผู้กำกับสพเริงนกทาถูกย้ายหนึ่งเดือน
เนื่องจากว่าไม่สามารถมาระงับเหตุนี้ได้ทัน ครับ